นี่ค่ะ เก้าพัน กว่าจะแตะหลักหมื่นอยู่แล้วนะคะ
ติดเชื้อเนี่ยเป็นการติดเชื้อภายในประเทศ
ภายในเรือนจำหนึ่งร้อยสามยอดผู้ติดเชื้อสะสมอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นหกพันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ราย
ยอดผู้เสียชีวิตวันนี้อยู่ที่ แปดสิบหก ศพค่ะ
มีผู้เสียชีวิตสะสม สองพันเจ็ดร้อยสิบเอ็ด ศพนะคะ
มีผู้ที่รักษาหายกลับบ้านได้แล้ว สี่พันห้าสิบสาม ราย
คุณหมอทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่า
ระยะนี้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า นอนรักษาตัวในโรงพยาบาลสั้นลง
แต่เสียชีวิตเร็วขึ้นนี่ค่ะ
นอนรักษาตัวสั้นลงแต่เสียชีวิตเร็วขึ้น
แนวโน้มการเกิดโรคการติดเชื้อเนี่ยมันยังสูงขึ้น
วันนี้ที่ปฐุมธานีผู้ติดเชื้อเนี่ยพุ่งสูงเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปด ราย
พบที่ตลาดไทยแปดร้อยกว่ารายนะคะ
เป็นสายพันธุ์เดลต้าด้วยก็คือสายพันธุ์อินเดียที่แพร่เชื้อง่าย

ต้องดูแลตัวเองกันดีทุกคนกาดไม่ตกนะคะ